หรือยังครับคุณผู้ชมที่จะรับฟังข่าวนี้
คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ส่งลูกหลานไปเรียนนะฮะ

คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ต่อข่าวนี้
เพราะว่าเป็นประเด็นเฉาในวงการศึกษาภาคอีสาน
แชทไลน์คุยกับลูกศิษย์นักเรียนหญิงชั้นม๒
ด้วยข้อความที่หวานซึ้งลึกซึ้งถึงก้นบึ้ง
เรียกที่รักจ๊ะที่รักจ๋าเมียจ๊ะเมียจ๋า
จะไม่รักใครอีกต่อไปแล้วบนโลกใบนี้
จะรักเธอเพียงคนเดียวที่รักจ๋า
นักเรียนหญิงมสองตอบกลับในแชทไลน์
จ้ารักเหมือนกันฝันดีคิดถึง
เป็นการส่งข้อความทางไลน์แชทกันตลอด
ระหว่างผู้มนวยการโรงเรียนกับนักเรียนสาวชั้นมสองเท่านั้นเองนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่
ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการศึกษากำลังเต้นผางเลย
ขอให้มีการตรวจสอบเกิดขึ้นได้อย่างไร
ผู้ปกครองเป็นห่วงพฤติกรรมของอาจารย์ของครูและถึงขนาดของผู้มนวยการ

ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่เป็นครูก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยได้ยินอยู่บ้าง
แต่เหตุการณ์นี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วด้วย

อายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี

เกิดจากการที่ผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา

เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งได้เพียงสามเดือน

ส่งข้อความไลน์เชิงชู้สาว

ลักษณะคบหากันเป็นแฟนอย่างลับ

ก่อนหน้าที่จะออกมาเป็นแชทนี้

ก็คือมีคนแถวบ้าน

เขาเคยไปนั่งตามสถานที่ต่าง
และทำให้ผู้ปกครองท่านอื่นเห็น

แล้วก็เลยสงสัยอยากจะให้ทางการ

จำได้สิไม่ใช่พ่อไม่ใช่ลูก

และเขามีการถ่ายภาพกันนะ
คู่นี้ถ่ายภาพโอบคอกอดคอกันแบบนี้

เรายังไม่รู้ว่าลายหลุดมาจากไหน
รู้แต่ว่าตอนนี้เผยแพร่ไปในโลกโซเชียล

กล่าวเพื่อพูดคุยกับนายพิกุลการงาน

ก่อนที่ผอคนนี้จะย้ายมา
รับตำแหน่งทางคณะกรรมการ

พฤติกรรมเป็นคนเจ้าชู้ มีนิสัยชอบคบหากับเด็กนักเรียนหญิงในเชิงชู้สาวมาก่อนแล้ว เคยเกิดเรื่องแบบนี้กับนักเรียนหญิงชั้นป หก ที่โรงเรียนอื่นนะ ค่ะ

จ่ายเงินอุดไปสองแสนบาท
เคลียร์เรื่องกับพ่อและแม่เด็ก

แต่งตั้งพอคนนี้จนมาเกิดเรื่อง

เด็กนักเรียนในโรงเรียน

เพราะว่าปกติแล้วเพื่อนสนิทมีอะไรเขาจะคุยกันตลอด
คุยกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะ
เขาก็จะเปิดเผยกับเพื่อนตลอดเวลา

เคยให้เงินใช้ครั้งละ๕๐๐

เคยพาไปเที่ยวหลายครั้ง
เคยพาไปพักที่รีสอร์ท

ส่วนที่มาคบหาดูใจกันได้อย่างไร
แล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์กันได้อย่างไร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันออก
ค่ายลูกเสือเขาบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน

เขาไม่ทราบเหมือนกันว่าไปด้วยกันอย่างไร

น่าจะเป็นการหลงกลไปมีความสัมพันธ์

และถามว่าเด็กนักเรียนม๒คนนี้เคยมีแฟนมาก่อนไหม

เพื่อนมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันออก

หลังจากนั้นทุกอย่าง
เปลี่ยนไปนะฮะตัวเพื่อนของเธอก็ไปคบหากับพอ.
พอก็แอบชักชวนเพื่อนหนีเรียนไปเที่ยวซะงั้น
ไปเปิดรีสอร์ทมีความสัมพันธ์กัน
ขณะที่เพื่อนก็รับบอกว่าชอบแล้วก็หลงรักผอเช่นเดียวกัน
เป็นรักต่างวัยที่มองข้ามเรื่องอายุไปแล้ว
แถมยังเอาไลน์แชทที่น้องมสองเนี่ย
คุยกับพอบอกว่าจะมาขอมั่นหมายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
คือพอจะมามั่นหมายแล้วนะ

ครับทางด้านผู้ปกครองเป็นผู้ปกครองของนักเรียนชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเพื่อนกับนักเรียนหญิงมสองคนนี้
ก็เดินทางมาแจ้งความที่โรงพักบัวใหญ่
เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้มนวยการโรงเรียนในข้อหามินประมาท
เพราะหลังจากที่เธอออกมาให้ข้อมูล
พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพอโรงเรียนนะ

ว่าไปนั่งกอดกันกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองที่ร้านกาแฟ

ทำให้ผอคนนี้โทรมาข่มขู่
และต่อว่ากล่าวหาลูกชายของเธอ
ว่ามีพฤติกรรมค้ายาเสพติด
คือกล่าวหาไปถึงลูกชายเลย เออ
ผู้เป็นแม่เนี่ยโอ้โหตกใจสิฮะ
ลูกชายไม่เคยมีพฤติกรรมในการเกี่ยวข้องค้ายาเสพติด
ส่วนฉันก็ไปเห็นแกมากับตา

แกพาเด็กนักเรียนไปพอดรักกันที่ร้านกาแฟ

ฟังเสียงของผู้ปกครองท่านนี้หน่อยฮะ

แต่ก่อนเคยเล่นกับเด็กที่บ้านโจทย์นะคะ
แล้วทีนี้พ่อแม่เขาก็ไปร้องเรียนไป

แล้วสำนักงานเขตเขาก็ไกลเกลี่ยว่า
ผอก็จะว่าจะไม่เป็นอีกค่ะ

หนูแอบไปเห็นที่ปั๊มน้ำมันปอตทใหม่นะคะ

นายคมกริจมุมไทยสงฆ์ผอ.กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหก
พร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเลยค่ะนี่แหละค่ะ
ไปตรวจสอบข้อที่จริงถึงโรงเรียน
แต่พอไปถึงโรงเรียนไม่ได้พบกับพอกับเด็กนักเรียนชั้นมสองคนนี้นะคะ
เพราะว่าทั้งคนเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนะคะคือผอก็ไม่ได้มาทำงาน น้องมสองก็ไม่ได้มาเรียน หายไปแล้ว
หลังจากที่เกิดเรื่องอื้อเฉาขึ้นภายในโรงเรียนก็ได้สอบถามเรื่องราวเบื้องต้นกับเพื่อนบ้างกับผู้ปกครองบ้าง
อย่างแรกเลยมีคำสั่งด่วนค่ะ ย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขต ครับ
โดยให้มีผลทันทีแล้วก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงเพิ่มเติมด้วยนะคะ
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแต่ยังไม่สามารถติดต่อกับพอคนนี้ได้เลย
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องนอกจากจะไม่ทำงานแล้ว โทรศัพท์มือถือปิด ขาดการติดต่อไปเลยนะคะ ครับ ปิดฮะ ครับ
เรื่องของโทษทางวินัยซึ่งถือว่าเป็นโทษสูงสุดที่ข้าราชการครู
พอโรงเรียนที่มีความสัมพันธ์ชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิงมสองอายุ สิบสี่ ปี
อาจจะแค่ไล่ออกจากราชการแต่คุณแต่ในทางกฎหมาย
คดีอาญาหากมีความสัมพันธ์ทางเพศกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ไม่ว่าเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามมีโทษจำคุกตั้งแต่สี่ปีถึงยี่สิบปีเพราะอะไร
เพราะว่าตามกฎหมายระบุไว้ว่าเด็กในวัยนี้คือเด็กที่ยังไม่มีวุฒิภาวะ
ดังนั้นไม่ว่าจะรักจะชอบจะพอกันหรือว่าจะยินยอมกันก็ตาม
แต่ในมุมของกฎหมายก็เข้าข่ายคดีอาญา
คุณผู้ชมส่งไลน์ส่งเฟซเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะบอกว่าฟังเรื่องนี้แล้วหดหู่จัง
ต้องดำเนินการกับพอโรงเรียนคนนี้ให้ได้
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นถึงระดับผู้มนวยการโรงเรียน